มาตราสำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นี้นะครับ
ทำให้นักการเมืองนั้นบางส่วนก็สายหน้าสายหัวครับ
ไม่เห็นด้วยยังมีข้อกังขาข้อสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ
เนื้อหาหลักในมาตราต่างรวมทั้งบทเฉพาะการ
ที่มีการต่ออายุต่อท่ออำนาจให้กับคอสช.
นี่คือสิ่งที่บางส่วนนั้นเขามองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
ในวันนี้ครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมนั้นไปทบทวนเนื้อหาหลัก
ที่น่าสนใจของร่างแรกฉบับอาจารย์มีชัย
ครับ เริ่มจากหมวดที่เจ็ดนะครับว่าด้วยรัฐสภาเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรี
ที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือว่ากรท.
กำหนดให้พักการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ต้องแจ้งรายชื่อบุคคลที่เห็นสมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่เกินสามรายชื่อต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ประเด็นนี้ครับฝ่ายการเมืองมองว่าเป็นการเปิดทางให้มีคนนอก

และเห็นว่าการใช้ระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสม

เลือกได้ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต
และแบบบัญชีรายชื่อไม่น่าจะเหมาะสมนักครับ
เช่นเดียวกับที่มาของวุฒิสภานะครับที่แม้จะมีจำนวน สองร้อย คน
แต่วิธีการเลือกแตกต่างออกไปจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆ
โดยกรทเขาเรียกว่าเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมครับ
มาจากบุคคลที่มีประสบการณ์จากอาชีพและวิชาชีพ ยี่สิบ กลุ่ม
แต่ไม่ให้บุคคลในกลุ่มเดียวกันเลือกกันเอง
ก็เพื่อความสุจริตและเป็นธรรม
คราวนี้มาดูกันที่หมวดที่ สิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญ
กรทนั้นแยกออกมาจากหมวดสารนะครับ
มีการเพิ่มอำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยตามประเพณีการปกครอง
กรณีที่ไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูล
ที่จะยกมาปรับแก่กรณีใดได้
ซึ่งเนื้อหานี้ครับถูกโยกมาจากมาตรา เจ็ด เดิม
ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าจะทำให้สารรัฐธรรมนูญนั้น
กลายเป็นซุปเปอร์องค์กรผิดหลักอำนาจอธิปไตย

คือฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการครับ
กรทเพิ่มอำนาจในการระงับยับยั้งความเสียหาย
ที่เกิดกับการเงินการคลังของรัฐ

คณะกรรมการการตรวจเงินแผ่นดิน
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
และคณะกรรมการการเลือกตั้งประชุมร่วมกัน
และทำหนังสือแจ้งให้กับสภาพผู้แทนรัศดร
วุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีรับทราบ

คราวนี้มาดูกันที่บทเฉพาะการ

กรทนั้นยังให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ

กว่าจะมีคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้น
หลังการเลือกตั้งจะเข้ามารับหน้าที่ต่อนะครับ
พร้อมทั้งให้ถือว่าอำนาจของหัวหน้าคอสช.

ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวต่อไป
แม้จะประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วก็ตาม
นั่นหมายความว่าอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นั้น

โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย
ในการจัดการเลือกตั้ง
นอกจากนี้นะครับยังให้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
หรือว่าสปทนั้นอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอีกหนึ่งปี
นับแต่รัฐธรรมนูลประกาศใช้เมื่อวาระสิ้นสุดลง
หัวหน้าคอสชจะใช้อำนาจปรับเปลี่ยนโครงสร้าง

เพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิรูปก็ได้
รวมถึงการเขียนนิรโทษกรรม
ให้กับคอสชในทุกกรณียกเว้นคดีทุจริตนะครับ